อ่าที่นครปฐมครับท่านผู้ชมครับ รถโม้ปูนคันหนึ่งขับมาอย่างเร็ว
ค่ะนะคือเขาก็ตั้งใจว่าจะแซงรถแถวแถวนั้นน่ะ
ที่เขาก็ชะลอชะลอจะติดจะจอดกันแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ

นี่ฮะจังหวะนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นช่วงแยก
บรรทุกมาคันหนึ่งโบ้ปูนมานี่ปื๊ดไปนู่นเลยฮะ ไปชนต่อต่อต่อกันเนี่ย
โดนไปอีกห้าคันนะครับรถโม้ปูนคันนี้เนี่ย
จากภาพดูเหมือนกับว่าพยายามจะแซงรถบรรทุก พยายามจะแซงรถบรรทุก
เดี๋ยวท่านคอยดูนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วเสียหลักเลย
แต่คนที่เห็นคลิปนี้บอกว่าโอ้โห คือจุดนี้คุณก็ไม่น่าแซงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะคะจะชัดหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นจุดที่เขาชะลอรถฝั่งนู้นที่เขาได้มาได้ไปใช่ไหมฮะ
ฝั่งนี้ต้องจอดแล้วไง แต่โม้ปูนมาเนี่ย นี่จะแซงอย่างนี้
ค่ะเป็นจังหวะที่ไม่ควรแซงอยู่แล้วค่ะก็เห็นอยู่แล้วว่ารถข้างหน้าก็จอดแล้ว
คือติดไฟแดงกันแล้วคือจอดให้รถอีกฝั่งหนึ่งไป
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่โอ้โหถนนโล่งไม่ค่อยมีรถรถเยอะแยะค่ะ
คือพอมาดูมุมนี้เนี่ย ก็เลยทำให้เห็นว่าโม้ปูนคันนี้พยายามจะแซงซ้ายรถบรรทุก
คงจะไม่อยากจะติดทางขวาพยายามจะแซงซ้ายพอแซงซ้ายมาเห็นไหมฮะ
มีรถเก๋งจอดอยู่ข้างทางคันหนึ่งเขาเลยหักกลับ พอหักกลับเข้าขวาปุ๊บเสียหลัก พลิกกลับมา
แล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
คนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเขาก็พยายามไปช่วยกันนะครับ
เพราะว่าคนขับรถโม้ปูนชื่อนายถวันเกาะกลางอายุห้าสิบเอ็ดปี
บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในตัวรถนะครับช่วยออกมาไม่ได้นะฮะ
กู้ภัยต้องมาช่วยเอาเครื่องตัดทางมาเนี่ยครับ
กว่าจะพาออกมาได้รถบรรทุกหกล้อรถกระบะอีกสองคันเก๋งอีกสองคัน
ก็ถูกชนพังเสียหายไปด้วยนะครับนี่ฮะมีอยู่คันนึงเนี่ย
รถเก๋งสีแดงนี่พุ่งต่อไปอีกไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางอีกนะครับ
คุณผู้ชมครับ มีคนบาดเจ็บในที่เกิดเหตุอีกสองคนนะครับ
ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นยายหลานกันนะครับ
ก็คือนางสมศรีสะทองแดงอายุห้าสิบสี่กับเด็กหญิงพิมลวันเรืองทิมอายุสี่ขวบนะครับ
สองยายหลานนี่จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าอยู่รถคันไหน
รู้แต่ว่าเจ็บเพราะว่าโดนกันไปหลายคันเหลือเกินที่โดนนะฮะ
เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีรถยนต์สี่ห้าคันจอดติดไฟแดงนะครับ
อยู่ที่สี่แยกนะครับเพื่อรอสัญญาณไฟอีกฝั่งหนึ่งเขากำลังไปกันอยู่นะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะรถโม้ปูนคันนี้ขับมาบนถนนเนี่ย
ตีคู่มากับบรรทุกหกล้อค่ะเห็นว่าฝั่งขวาเขาติดไฟแดง
ก็เลยจะแซงซ้าย พอแซงซ้ายปุ๊บเห็นรถจอดอยู่ข้างทาง
เอาไปชนแน่แน่เลยหักขวา พอหักขวากลับมาก็เสียหลักนะครับ
แล้วก็พลิกคว่ำนะครับไปโดนคันอื่นต่อด้วยนะครับ
เบื้องต้นนะครับคนขับรถโม้ปูนก็ต้องถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แต่ตัวเองก็เจ็บหนักสาหัสเหมือนกัน ค่ะ
โอ้โหเรื่องราวบนท้องถนนมีหลายเหตุการณ์ค่ะ